จะทำงานในการรับส่งอาหารให้ลูกค้าเนี่ย

ปรากฏว่าโดนผลกระทบแบบนี้แล้วนะครับ

ว่ามีการชุมนุมใหญ่นะครับที่อนุสาวรีประชาธิปไตย

ปรับลดงบประมาณสาบานและกองทัพเอามาสู้โควิด
แล้วก็สามเรื่องของการเปลี่ยนวัคซีนโซโนแวค

ก็มีเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้นมากมาย

ทั้งทางที่เจ้าหน้าที่ใช้น้ำในการฉีด
แก๊สน้ำตาผสมแล้วก็กระสุนยางของเจ้าหน้าที่
จนกระทั่งช่วงหกโมงเย็นนะครับทางผู้ชุมนุมเอง
ได้มีการเผาหุ่นฟางนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เผาหุ่นฟางของนายทุน
ซึ่งเป็นคนที่ผูกขาดเกี่ยวกับธุรกิจอะไรต่างนานาแล้วครับ
แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็แยกย้ายกันนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะมันมีเหตุการณ์ที่อยู่ในช่วงของการชุมนุม

ป วีดีโอของผู้ชุมนุมคนหนึ่ง
ที่เข้าไปกระทำบางอย่างที่หน้าป้ายที่กำลังถูกเผา
และผู้ชายคนนั้นเดินขึ้นไปบนรถจักรยานยนต์

ก็ได้มาตอบกลับจากภาพนี้นะ
ว่าทางเราจะเร่งดำเนินการตามกฎหมาย ตามระเบียบ
กฎระเบียบขั้นเด็ดขาดของบริษัท
โดยให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานทันที
มีนโยบายต่อต้านความรุนแรง
และ การก่อการร้ายทุกรูปแบบ
ประโยคนี้เป็นใจความสำคัญ
และยินดีช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดำเนินคดีต่อคนร้ายอย่างเต็มที่ค่ะ

กลายเป็นการจุดชนวนจุดเริ่มต้นของกระแส
เพราะชาวเน็ตจำนวนมากก็ไม่พอใจ

จะมาหาว่าพวกเราหรือคนชุมนุมเป็นผู้ก่อการร้ายอะไรหรือเปล่า

มีวิสัยทัศน์ที่สนับสนุนพระเด็จการ
และการสร้างความรุนแรงต่อประชาชนที่ไปร่วมชุมนุม
รวมไปถึงการตัดสินพนักงานให้ออก
โดยยังไม่ได้มีการสอบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด

ตอบเลยคุณตอบคุณสอบสวนหรือยัง
หรือแค่เอารถมาแถวนี้แล้วเป็นผู้กระทำการ
ในการชุมนุมอะไรจริงหรือเปล่าคุณสอบสวนหรือยังนะครับ
อันนี้คือหมายถึงคนที่ใช้บริการนะ
ลบออกจากเครื่องลบออกจากระบบเลย
แล้วไม่ใช่แค่คนซื้อนะคุณสืบสกุล

กระจายไปทั่วโซเชียลเลยนะครับ
ออกมาอีกครั้งนะ ในโลกโซเชียลนะฮะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

เราขออภัยสำหรับข้อความจากทีมงานที่โพสต์ก่อนหน้า
อย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านมั่นใจ
ว่าเราจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างระมัดระวังที่สุด
ก่อนที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในลำดับต่อไป
ก็เนี่ยค่ะในหน้าสีชมพูที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาก็ชี้แจงนะ

ว่าเราจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างระวังที่สุดนะคะ
แล้วก็จะให้ข้อมูลในลำดับต่อไปด้วยนะครับ
โอ้โหทีนี้ฮะเราพูดถึงคนที่ได้รับผลกระทบกันหน่อย
ทำให้พวกเขาได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
เขาก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ถูกปฏิเสธจากผู้ใช้บริการ
บางคนคุณเขาบอกว่าเพิ่งจะได้ทำงาน

เขาเขียนมาเลยบอกผมยังไม่ทันได้วิ่งรับงานเลย

และตอนนี้ก็ไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้นนะครับ
ทำไมชีวิตต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ

เงินที่มีก็หมดไปจนตอนนี้ไม่เหลือแล้ว

งานที่สมัครไปก็เยอะดิ้นรนทุกวิถีทาง
ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วครับและกระแสตอนนี้มันหนักมากตอนนี้เหลือแต่ความตายเท่านั้นแหละ คุณคิดดูดิไรเดอร์เขาโพสต์มาแบบนี้ คุณสืบ สกุล ใช่ค่ะแต่ว่าเหตุการณ์นี้เอาจริงนะมันเป็นปรากฏการณ์เลยนะ
แต่พอเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่ารายเดอร์คนหนึ่งเขาโพสต์ออกมา
อย่างที่ผมบอกนะเหลือแต่ความตายเท่านั้น
ปรากฏว่าโพสต์นี้ถูกแชร์ไปนับหมื่นครั้งเลยนะคุณ
หลายคนพยายามยื่นมือให้ความช่วยเหลือกับรายเดอร์รายนี้นะครับ
แล้วก็เขาบอกว่ายังพบว่ามีรายเดอร์อีกหลายคนที่อยู่ในสภาพเดียวกันด้วย
แล้วก็ขอความร่วมมือผู้ให้บริการอื่นๆช่วยกันอนุมัติให้รายเดอร์ที่ย้ายไปที่แพลตฟอร์มอื่นด้วย ค่ะ
จำนวนหนึ่งร้อยคนที่เข้ามารับอาหารที่ร้านและจะรออยู่ที่หน้าร้าน
ก็คือแปลว่าเขาจะให้เงินนั่นแหละหนึ่งร้อยบาทกับหนึ่งร้อยคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ นะฮะ
จะออกมาชี้แจงอะไรต่อไปเพราะมันมีผลกระทบต่อธุรกิจเขาแน่นอน